ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
ยังคงนึกถึงนาคอมนาคอมนี่เป็นดาราตลกชื่อดังเลยนะ
แต่ตลกในใจใครหลายคน ใช่ค่ะ ขวัญใจจริง
จากไปที่จากไปเพราะโควิดสิบเก้าก็เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
สำหรับการจากไปของนครแต่วันนี้ที่เขาบอกว่า
ทำให้หวนระลึกถึงภาพในช่วงที่นครมีชีวิตอีกครั้ง
เพราะลูกสาวค่ะคุณไอซ์นะคะทำลักษณะเอ็มวีของคุณพ่อ
แล้วก็ใส่เพลงที่ตัวเองร้องจริงเนี่ยนะคะ
เป็นเพลงที่ลูกสาวก็คือคุณไอซ์แล้วก็ลูกเขยคุณแบงค์
ตั้งใจร้องขึ้นมาค่ะคุณไอซ์นะคะเอาเพลงเนี้ย
ไปโพสต์ในไอจีบอกว่าออกตัวก่อนนะจริงเธอร้องเพลงไม่เป็น
แต่เพลงนี้ตั้งใจร้องให้คุณพ่อฟังทุกคนในครอบครัวพยายามเข้มแข็ง
บอกพ่อค่อมว่าไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราคิดถึงแค่ไหนนะคะ

ไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจ

ทรงจำ ในความทรงจำ หากชีวิตนี้เร็วดึงความฝัน
กาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน
รักลูกสาวฉันนานๆนะ จำพ่อไว้นะลูก ลูกพ่อไม่ใช่รถ
มึงขับเสร็จแล้วมึงเบื่อมึงมาคืนเต้นนี่กูไม่เอานะ
พ่อรักเองมาก นี่คือชีวิตของพ่อ
คนแชร์กันเยอะมากนะคะแล้วหลายคนคือร้องไห้ตามเลยอะ ใช่เอา
สำหรับคลิปนี้นะคะยอดวิวนะคะผ่านไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จากการลงครั้งแรกหนึ่งล้านห้าแสนวิวค่ะ นี่เป็นยอดล่าสุดของคน
ที่เข้าไปชมนะคะคุณไอซ์ฝากขอบคุณทุกคน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะบอกว่าตอนที่ร้องเพลงนี้พยายามจะร้องให้จบ แต่ต้องขาดขาดเป็นท่อนๆเพราะร้องไห้ไปด้วย
คุณไอซ์บอกแบบนี้เลยนะคะส่วนที่เธอเขียนในโพสต์บอกว่าพ่อไปหาคนนู้นคนนี้แต่พ่อไม่มาแวะหาเราบ้างเลย
พวกเราคิดถึงพ่อมากคุณไอซ์เปิดเผยถึงถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่า เป็นเรื่องความเชื่อส่วนตัวนะพี่นักข่าว
เพราะว่าได้ยินพี่ต๋องชวนชื่นและพี่แจ๊สพี่แจงเนี่ยเขาเล่าให้ฟังส่วนตัวแล้วพ่อยังไม่ได้มาหานะคะ
อย่างไรก็ตามแต่ค่ะมันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปถัดไปเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปที่หลานชายอีกหนึ่งคนของนครชื่อว่าน้องนคุณคือน้องนคุณเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
พร้อมครอบครัวนะคะ คุณแม่พาน้องนคุณมาที่บ้านของคุณไอซ์นะคะ
แล้วก็มีคนถามน้องนะคุณว่าเนี่ยนะน้องนคุณตัวเล็กแค่นี้ค่ะ
ปู่อยู่ไหนปู่อยู่ไหนแล้วคุณก็เรียกปู่ปู่ปู่
และหลังจากนั้นเดินขึ้นไปบนห้องของนครคือเดินไปเองอะค่ะ ค่ะ
คุณไอซ์บอกว่าก็ไม่น่าเชื่อนะว่าเด็กขนาดนี้เขาจะมีปฏิกิริยารู้ว่าจะต้องเดินไปที่ไหนเพื่อ
เพื่อที่จะไปหาคุณปู่คุณไอซ์บอกว่าน่าจะเป็นความผูกพันนะคะ

ขวัญใจพี่พยาบาลเขาเลย

ปูเปล่าคะ ชี้ปู่อีกแล้วเดี๋ยวเตะเลย โอ้ หนูจะขึ้นไปหาใครหนูจะขึ้นไปหาใคร อืม
ก็เมื่อกี้นะก็แบบเอานี่รถเห็นเขาชี้ไปที่รถ

จังหวะเดินขึ้นบันไดคุณแบงค์ก็ถามว่าหนูจะขึ้นไปหาใครครับ
ก็คือไปหาคุณปู่นั่นเองนะคะ
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณไอซ์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวที่ยังคงต้องต่อสู้กับโควิด สิบเก้า